ดูเรื่องของพืชที่มีรูปร่างแปลก
มีขนาดใหญ่ที่มันแปลกหูแปลกตากันบ้าง
ถ้านึกไม่ออกว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชรูปร่างแปลก
มีอะไรบ้างนั้นไปชมครับ

เริ่มกันที่จังหวัดพยาวที่นี่มีใบโพยักษ์ขนาดเท่าหน้าคน
พร้อมทั้งมีใบโพแฝดสองหางที่เป็นของหายากด้วย
เทียบให้เห็นชัดไปเลยครับ
ว่าเป็นใบโพไซยักษ์ขนาดใหญ่เท่าหน้าคนจริงไม่จกตานะ
โดยใบโพยักษ์แบบนี้มีอยู่ที่วัดต่อมใต้
อำเภอเมืองจังหวัดพยาว พระอธิการทองสุข สุขวัฒโน เจ้าอาวา
เล่าว่ามีต้นโพโบราณอายุกว่าห้าร้อยปี
ที่อยู่คู่วัดมาตั้งแต่ปีพศ๒๕๖
โดยต้นโพโบราณนี้มีลำต้นขนาดใหญ่กว่าสิบคนโอบ
และสูงกว่า ยี่สิบ เมตรแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่ว
ซึ่งในช่วงที่กำลังผลัดใบในตอนนี้
ก็พบว่ามีใบโพทั้งขนาดปกติเท่าฝ่ามือ
และขนาดใหญ่สุดเท่าใบหน้าคนจึงสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก
แต่ที่น่าแปลกใจอีกอย่างก็คือใบแก่ที่ร่วงหล่นลงมา
มักจะมีใบโพแปลกอยู่ด้วย
อย่างใบโพแฝดสองหางที่เก็บสะสมมาได้นับสิบใบ

ซึ่งตามความเชื่อแล้วก็ถือว่าใบโพแฝดสองหาง
เป็นของหายากและมีพุทธคุณ
ส่วนที่จังหวัดเยอะโสธรพบหมากน้ำไซยักษ์
ว่ากันว่าผลเดียวอิ่มทั้งหมู่บ้าน
ว่าแต่จะลูกใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ไปที่สวนของคุณสุริยาหงลอยวงอายุห้าสิบหกปีเลขที่หกสิบ
บ้านผูถ้ำพระหมู่ห้าตำบลคำน้ำสร้าง
อำเภอกุฎชุมจังหวัดเยอะโสธร
ซึ่งทำเกษตรแบบผสมผสานปลูกข้าวผลไม้
และพืชผักสวนครัวหลายชนิด
แต่ที่แปลกและสะดุดตาก็คือแปลงปลูกหมากน้ำหรือน้ำเต้ายักษ์
ที่มีรูปร่างไม่เหมือนน้ำเต้าทั่วไป
เพราะมีขนาดใหญ่และยาวมากกว่าหนึ่งเมตร
แถมติดผลจำนวนมากยกแทบไม่ไหว
น้ำหนักกว่ายี่สิบกิโลกรัม
และให้ผลผลิตตลอดทั้งปีจนกว่าเถาจะแห้งตาย
โดยคุณสุริยาบอกว่าปลูกหมากน้ำเป็นประจำทุกปี
เพราะทนแรงทนแดดและให้ผลผลิตต่อเนื่อง
โดยซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากภาคเหนือ
จากนั้นก็ปลุกลงดินแล้วทำซุ้มให้น้ำเต้าเลื้อยขึ้นตามปกติ
ต่อมาก็พบว่าน้ำเต้าที่ปลูกนั้นเป็นทรงกระบอก
มีขนาดใหญ่และยาวขึ้นเรื่อย
สำหรับรสชาตินั้นหวานและอร่อยมาก
ซึ่งน้ำเต้าหนึ่งลูกสามารถทำเลี้ยงจนอิ่มได้ทั้งหมู่บ้าน
เนื่องจากลูกใหญ่มาก
และเมนูที่มักจะนำไปทำก็คือ
นึ่งต้มแกงและผัดใส่ไข่ได้ทุกอย่างเลยล่ะจ้า